คมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกค่ะว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่าทีมในไทยลีกนะคะจะได้รับรางวัลแล้วก็เงินสนับสนุนเต็มจำนวนเท่าเดิมค่ะ
แต่สิ่งสำคัญนะตอนนี้ก็คือจะต้องกลับมาแข่งขันให้ได้เพื่อให้มีการถ่ายทอดสด
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยนะคะว่ายังไม่สามารถบอกได้ค่ะว่าจะสามารถเก็บค่าลิขสิทธิ์จากผู้ที่ได้รับสิทธิการถ่ายทอดสดได้เต็มจำนวนตามข้อตกลงเดิมหรือเปล่า
ว่าณตอนนี้นะคะไม่มีการแข่งขันจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทำให้ไม่สามารถผลิตคอนเทนต์ให้กับผู้ถ่ายทอดสดได้
ดังนั้นโจทย์ข้อแรกที่จะต้องทำนะตอนนี้ก็คือ
กลับมาจัดการแข่งขันตามแผนเดิมที่วางเอาไว้ในเดือนกันยายน
เมื่อสถานการณ์ปลอดภัยแล้วก็ได้รับการอนุญาตจากรัฐบาลค่ะ
ส่วนเรื่องเงินรางวัลและเงินสนับสนุนนะคะ
พลตำรวจเอกสมยศก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยค่ะว่า
เรื่องนี้ยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่าจะจ่ายเป็นจำนวนเท่าเดิมหรือไม่
ซึ่งก็ต้องรอเรื่องการจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์
ซึ่งเงินก้อนนี้มีผลอย่างยิ่งกับการจ่ายเงินรางวัลแล้วก็เงินสนับสนุนค่ะ
นอกจากนี้ยังพูดไปถึงเรื่องการประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด แปด ปีนะคะ
ซึ่งจะเริ่มต้นในปีพุทธศักราช สองพันห้า
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกค่ะว่า
จากที่มีสองบริษัทที่ได้ประมูลนะคะตอนนี้ยังเป็นไปตามเดิม
แต่เพียงด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทำให้ชะลอข้อตกลงต่างๆเอาไว้ก่อนค่ะ
ขณะที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะคะ
นายพาทิศสุปพงศ์ค่ะรักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลออกมาบอกค่ะว่า
โปรแกรมใกล้ที่จะคลอดออกมาแล้วนะคะโดยเวลานี้เหลือเพียงผู้เกี่ยวข้องทำการตรวจสอบ
ซึ่งนัดที่ห้าของการแข่งขันก็จะเริ่มในช่วงเดือนกันยายนนะคะ
แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตอบได้นะคะว่าทีมชาติไทยจะได้ลงเตะการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงใด
เสียงเพราะอย่างกับนักร้องเลยนะคะแต่ว่าเขาเป็นนักฟุตบอลค่ะตองกวินธรรมสัจจานันท์นะคะ
อย่างเพลงที่ร้องไปนี่เพลงวันเกยตื้นนะคะไม่รู้ว่าร้องส่งไปให้ใครหรือเปล่า
แต่ว่าน้ำเสียงและฝีมือกีต้าอย่างกับเป็นนักร้องมืออาชีพเลยค่ะ
แต่ว่าล่าสุดก็เลื่อนไปเตะกันในวันที่ เจ็ด มิถุนายนค่ะ